แต่ข่าวนี้ต้องชมด้วยตาเป็นเก๋งแดงเจ้าปัญหาชนนิ่งแล้วเขาก็ซิ่งหนีไปฮะ
ท่าน้ำศิริราชสะเทือนเมื่อวานนี้ฮะ เป็นเหตุการณ์รถยนต์ไปชนกับรถยนต์อีกคันหนึ่ง ค่ะ
เก๋งแดงไปชนกับรถสีสีเทาๆคันนี้ฮะชนเสร็จคนในรถเก๋งแดงเนี่ย เอ็ม จี ยี่ห้อ
เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยเป็นพลเมืองดีเป็นพี่ตำรวจ
พยายามจะมาสอดสอดส่องส่องคนในรถเก๋งทำนิ่งไม่ไหวติงเปิดดิ
ก็ไม่ยอมเปิดเหมือนกันฮะไม่ยอมเปิดประตูแต่ประการใด
จากนั้นมาเร่งเครื่องทะลุจากรถคันนี้ถอยเหรอไม่ถอย
เร่งไปข้างหน้าคือชนทับอีกทีอะชนซ้ำอีกทีจนกระทั่งหนีออกไปฮะ
ไปใกล้กับท่าน้ำศิริราชเจ้าหน้าที่ต้องยิงปืนสกัดอะ
ยิงสองนัดโป้งนี่โรงพยาบาลศิริราชอยู่ตรงนี้เลยฮะ
และเสียงดังสนั่นหวั่นไหวครับสุดท้ายแล้วคนในรถสีแดงเดินออกมา
พอเดินออกมามีอาการกระตุกกระตุกกระตุกกระตุกเหมือนชักกระตุกฮะ
พอชักกระตุกเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกเอางี้เดี๋ยวค่อยตรวจสอบแล้วกัน
ส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนก่อนเลยฮะ
เขามีโรคประจำตัวคือโรคลมชักเราเจอประจำนะ
คนเป็นโรคลมชักขับรถอยู่ดีแล้วไปชนคนอื่นเนี่ย
ไม่ได้เมาไม่ได้ประมาทแต่มีอาการโรคลมชักอาการนี้ก็เช่นเดียวกัน
เขายืนยันว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ไม่ได้ตั้งใจจะหนี
แต่พอชนแล้วเนี่ยเหมือนสติมันไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
มันเกิดอาการชักกระตุกกระตุกเดี๋ยวนะชักกระตุกแล้วขับเหยียบคันเร่งได้ไง
เขาชี้แจงอย่างนี้หลังจากที่ชนรถคันแรกไปชนอีกเจ็ดคันรวด
จนสุดท้ายได้ยินเสียงปืนนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถคุมตัว
แล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลเอาไว้ก่อนได้
คันที่เป็นคู่กรณีคันแรกเนี่ยคุณโสพลคุณโสพลหรือคุณแบงค์บอก
กำลังจะพาคุณแม่มาหาหมอที่โรงพยาบาลศรีราช
พอขับมาอยู่ดีเจอรถชนตุ้มเหวี่ยงเลยฮะ
หัวของคุณพี่โสพลเนี่ยเหวี่ยงเลยส่วนคุณแม่
หัวคุณแม่ไปชนกระจกรถตัวเองหัวแตกเลย
และจากนั้นมาคนที่เป็นคู่กรณีไม่ยอมลงจากรถ
มาเจออีกทีคือมาเจอที่โรงพักแล้ว
พอมาเจอที่โรงพักคำขอโทษสักคำก็ไม่มี

เออกูรู้แล้วแล้วมีคำขอโทษไหม
คำขอโทษไม่มีแม้แต่คำเดียว
เหตุการณ์นี้เคราะห์ดีนะฮะไม่มีใครถึงขั้นเจ็บ

เขาทำใบขับขี่เนี่ยเขาอายุเท่าไหร่คะ

เพราะอะไรถ้าน้อยเนี่ยคือเป็นคำตอบเลย

ถ้าเป็นโรคลมชักไม่สามารถสอบใบขับขี่ได้

ถูกไหมคะก็ต้องไปตามต่อเรื่องนี้ด้วยนะคะ